ติดตามกันต่อเลยนะคะ ประเด็นเรื่องของความคืบหน้าในคดีเรื่องของน้องจีน่าคือใครๆก็แบบดีใจตอนที่เจอตัว คือถือว่าแบบเป็นปาฏิหาริย์มากน้องไม่เป็นอะไรเลย อ่า แล้วตอนแรกก็เอ๊ะน่าจะเป็นนายอาผะนี่แหละที่ เอาตัวไป แต่พอสอบไปสอบมาเริ่มพัวพันแล้วนะคะ ตอนนี้เขาอยาก รู้ว่าเออไม่น่าจะใช่คนเดียวอันนี้อันนี้เป็นเป็น อ่า ค่ะ ใช่ไม่ น่าจะใช่ คนเดียวใช่ไหม
เรื่องที่ตำรวจชี้แจงออกมานะคะว่าเป็นขบวนการหรือเปล่าจับตัวไปลักษณะเรียกค่าไถ่หรือเปล่า ตอนนี้ตำรวจอยู่ในช่วงของการสอบสวนนะคะ ส่วนความคืบหน้าของคดีนี้นะคะตำรวจควบคุมตัวนายอาผะที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยไปชี้จุดอุ้มน้องจีน่าออกจากหมู่บ้านแล้วก็เตรียมขออนุมัติศาลออกหมายจับด้วยนะคะสำหรับนายอาผะค่ะ นี่แหละสามข้อหาค่ะบรรยากาศก็จะเป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะตำรวจและชาวบ้านกว่าร้อยคนค่ะกระจายกำลังหลังขณะที่
ตำรวจและชาวบ้านกระจายกำลังค้นหากางเกงของน้องจีน่าค่ะตำรวจชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยสภ.แม่แตงกองบังคับการปราบปรามควบคุมตัวนายอาผะอาเจาะอายุ สี่สิบสี่ ปีผู้ต้องสงสัยในคดีอุ้มน้องจีน่าเด็กหญิงหนึ่งขวบหนึ่งเดือนไปชี้จุดบริเวณหน้าบ้านของน้องเองนะคะภายในหมู่บ้านห้วยฝักดาบค่ะ ซึ่งเป็นบริเวณที่ นายอาผะเขารับ
สารภาพว่าอุ้มจีน่าขึ้นรถจักรยานยนต์ออกจากหมู่บ้านไปช่วงค่ำวันที่ห้ากันยายน เจ้าหน้าที่ก็ให้นายอาผะซึ่งอยู่ในชุดเสื้อแขนยาวสีม่วงกางเกงวอร์มรองเท้าแตะสวมเสื้อกันกระสุนด้วยนะคะ
ไปชี้จุดต่างที่ลักพาตัวจีน่าออกจากหมู่บ้าน
เส้นทางพาน้องจีน่าไปที่ถ้ำ
เขาบอกแบบนี้แหละเป็นคำกล่าวอ้างนะคะ
แล้วก็บอกว่าจะเอาไปบูชายันเจ้าป่าเจ้าเขา
และจุดที่พบน้องจีน่าที่กระท่อม
วันนี้คือเก็บตามจุดต่างให้ครบนะคะ
ซึ่งจุดที่ไปเจอที่เป็นกระท่อม

ขณะที่ช่วงเช้าตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษกว่า สามสิบ นาย

ประมาณสามสิบคนร่วมกันปูพรมค้นหาหลักฐานเพิ่มเติม
ที่บริเวณเส้นทางไปยังจุดที่
เป็นกระท่อมที่ไปเจอน้องจีน่า

ก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับแนวทางการค้นหาหลักฐาน
โดยเฉพาะสิ่งที่ยังไม่เจออยู่ตอนนี้
คือกางเกงสีชมพูของน้องจีน่า
เจอตัวแต่ไม่เจอกางเกงตอนนั้นน่ะนะคะ
นอกจากนี้มีผ้าขาวม้าหรือผ้าที่นายอาผะ
ใช้อุ้มน้องระหว่างที่ขี่รถจักรยานยนต์
เพื่อที่จะเอาไปตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์
หลักฐานทั้งสองชิ้นตำรวจต้องหาให้เจอ
เพราะว่าเป็นหลักฐานสำคัญที่จะสาวไปถึงตัว

อันนี้เบื้องต้นเป็นแบบนี้แล้วนะคะมีคำว่าผู้ร่วมก่อเหตุเข้ามา
กระจายกำลังสองชุดค่ะชุดแรกเดินค้นหาภายในหมู่บ้าน
ชุดที่สองค้นหาเส้นทางไปยังจุดที่เป็นกระท่อมที่เจอตัวน้องจีน่า

ทุกอย่างเพื่อให้สิ้นสงสัยว่าการกระทำผิดของผู้ต้องหา
นายอาผาเนี่ยมีใครร่วมกระบวนการหรือว่าร่วมกระทำผิดอีกหรือไม่
จะทำเต็มที่เพื่อความสงบสุขของชาวบ้าน
จากการสอบสวนช่วงนี้นะคะได้ความเคลื่อนไหวออกมาเพิ่มเติม
คือสพแม่แตงเนี่ยพนักงานสอบสวนเชิญตัวนางสาวการซีนีจะเตาอายุ ยี่สิบหก ปี
เป็นลูกเลี้ยงของนายอาผะไปเชิญด้วยที่ไปเชิญด้วยตัวเองเลยนะคะ
หลังจากที่คนนี้ถูกซัดทอดว่าถูกว่าจ้างให้อุ้มน้องจีน่า
รวมถึงนายจะบูสือลุงของน้องจีน่า
ซึ่งเป็นหนึ่งในสามคนที่ไปเจอน้องจีน่าอยู่ในกระท่อม
ถูกเรียกมาสอบหมดนะคะ
เรียกสอบปากคำน้องจูเนียด้วยสี่ขวบค่ะ
เป็นพี่ชายของน้องจีน่าพร้อมกับลูกพี่ลูกน้อง

โดยมีพลตำรวจตรีสุวัสดิ์แสงนุ่ม
ผู้บังคับการกองปราบรามร่วมสอบปากคำด้วย
ผู้บังคับการกองปราบรามเองเปิดเผยว่าหลังสอบปากคำ
นางสาวการซีนีนานกว่าสามชั่วโมงค่ะ
คดีนี้ยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งไป
อยู่ระหว่างการสอบสวนให้ครบทุกด้าน
ทิพงศ์จะงะหรือว่านายจสือใน
จัดสือนี่เป็นสามีใหม่ของยายน้องจีน่านะคะที่ต้องให้เวลาในการตรวจทางนิติ

ถ้าเราตรวจสอบได้มีพิสูจน์ได้
มีหลักฐานอะไรยืนยันก็ถึงจะเชื่อได้ครับ
ก็ยังไม่ได้เจอในเรื่องปัญหาครับ

ยังไม่อยากไปพูดตรงนั้นครับเดี๋ยวเป็นประเด็นไป
และล่าสุดค่ะพนักงานสอบสวนสภ.แม่แตงรวบรวมพยานหลักฐาน
จนนำมาสู่การออกหมายจับนายอาผะสามข้อหาด้วยกัน
พรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีกักขังหน่วงเหนียวและหลบหนีเข้าเมือง
นี่เป็นข้อหาและเป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดเกี่ยวกับคดีนี้นะคะ
มีข้อมูลเพิ่มเติมหน่อยนะคะ เรื่องของการควบคุมตัวนายอาผะไปชี้จุดประกอบคำให้การ
ก่อนหน้านี้เนี่ยซึ่งจุดที่ตำรวจนำตัวในอาผะไปชี้เนี่ย
มีแบ่งเป็นทั้งหมดสิบจุดนะคะรายละเอียดแต่ละจุดเนี่ย
ที่พาไปคือเขาไม่ได้เรียงตามลำดับเหตุการณ์การก่อเหตุนะ
แต่คือไล่เรียงไล่จากใกล้หมู่บ้านไปไปถึงนอกหมู่บ้านไล่ไล่ไป
จากจุดถ้ำที่นายอาผะให้การว่านำเด็กไปทิ้งไว้นะคะ
จุดที่หนึ่งจุดแรกเนี่ยคือปากซอยทางเข้าบ้านตัวเอง
เพื่อชี้ก่อนเกิดเหตุว่าได้ออกมาก่อเหตุยังไง
จุดที่สองคือปากซอยหน้าบ้านทางเข้าบ้านของนายอาผะนะคะ
จุดที่สามด้านหน้าบ้านของน้องจีน่าจุดที่สี่คือลานดิน
ใกล้กับจุดที่มีคนเจอน้องจีน่าเดินอยู่บนถนน ซึ่งนายอาผะเขาอ้างว่ามีรถเก๋งสีดำมาจอดรถอยู่
จุดที่ห้าทางลงไร่ข้าวโพดของชาวบ้านซึ่งนายอาผะอ้างอีกว่าเป็นคนอุ้มน้องจีน่าส่งมอบให้กับคนสองคน
เพื่อรับตัวออกไปจากหมู่บ้านค่ะจุดที่หกคือแถวบ่อน้ำของชาวบ้าน
จุดที่เจ็ดคือหน้าปากถ้ำที่นายอาผะอ้างว่าเป็นคนอุ้มน้องไปวางไว้หน้าถ้ำเพื่อบูชายันเจ้าป่าเจ้าเขา
จุดที่แปดนะคะคือท้ายหมู่บ้านหน้าบ้านของนายจสอที่เป็นจุดที่นายอาผะเดินทางมาขอยาเส้น
ตอนวันที่ห้าตอนเก้าโมงเช้าค่ะ จุดที่มีการนำชี้ทั้งหมดก็จะเห็นว่าคือนายอาผะเองเนี่ย
ชี้ไปก็ยังให้การวกวนพูดไม่ตรงกันสักครั้ง ตำรวจก็เลยต้องบันทึกคำให้การและบันทึกภาพสถานที่ทุกจุดที่นายอาผะให้การเนี้ยเอาไว้ก่อน
ตลอดการนำตัวไปชี้จุดเนี่ยนะคะนายอาผะมีสีหน้าเหนื่อยล้าอ่อนแรงแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรกับทีมข่าวเลยค่ะ
ต่อมาตำรวจกองปราบปรามไปพบเสื้อแขนยาวสีน้ำตาลด้านหน้าเสาธงของหมู่บ้าน ห่างจากบ้านน้องจีน่าไปประมาณสองร้อยเมตร
ซึ่งนายอภะยืนยันว่าใช้เสื้อตัวนี้มัดอุ้มน้องจีน่าติดกับตัวและนำขึ้นรถจักรยานยนต์ตัวเองพาเด็กไป
คืออย่างที่บอกคำให้การมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอะเป็นผ้าขาวม้าบ้างอะ
ตอนนี้กลายเป็นเสื้อแล้ว นะคะแล้วก็ในที่สุดนำไปสู่การออกหมายจับล่าสุดนะคะที่ออกมา
ตอนนี้ออกหมายจับไปหนึ่งนะคะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญตามมาก็คือพนักงานสอบสวนเรียกสอบปากคำ
อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นลุงของน้องจีน่า
ของน้องจีน่าก็คือคนที่ไปเจอน้องจีน่า ใช่มีตัวละครเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะ
มีป้าข้างบ้านด้วยแล้วก็มีผู้นำทางความคิดที่บอกว่าที่ลุงของน้องจีน่าบอกว่าไปปรึกษาเขาให้เขาเข้าทรง

เกี่ยวหรือ เปล่า เออเกี่ยวไหม อันนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนนะคะ ทำไมถึง แม่น เกี่ยวไหม อ่า นะคะ อะดู